เหตุเกิดจากความฝัน

ฝันดีหรือฝันร้าย

ธัญญาอาสยามสาวลาล่าพี่สาวของธัญญาอาสยาม
ลูกสาวพญานาคเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

คือบอกกับน้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวของเรานะคะ

เนี่ยคือมีความรู้สึกว่าต้องรีบมาไหว้
พระแม่ลักษมีมันก็เลยเป็นอย่างที่คลิปที่พวกเราเห็นเนี่ยแหละค่ะคือพี่ลาล่าเนี่ยเขาตั้งใจมาไหว้ของานและขอเงินให้ท่านช่วยประทานพรให้รวยๆเฮ่งๆปังๆ

เราเนี่ยเวลาจะไปไหว้พระแม่รักษมีเนี่ยนะ
ต้องนำดอกบัวสีชมพูไป

นำมาถวายหกดอกนะคะ

และหลัง จาก นั้นนะ คะเรา โอม สามครั้งด้วย

แล้วก็ต่อด้วยการกล่าวบทสันเสริญ
พระแม่รักษมีจำนวนเจ็ดครั้ง

หกสามเจ็ดหรือเปล่า อ๋อ

เพราะในคลิปเนี่ยเขาพูดขึ้นมาด้วยอืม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
๑๑ทับ๑๐๙ย้ำนะคะ๑๑๑ทับ๑๐๙ตรงนี้ศูนย์เขาติดทองไว้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะขอให้บ้านหลังนี้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นศุกร์นะคะบ้านหลังใหญ่หลังโตเหมือนกันนะเจ๊น้า